ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
สองมือกาบลงที่ตรงเนื้ออาจแท
บาทยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นย่าตั้งงาน
จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน
จะขอทำไปบ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
โหคำยาก

ร้องไปด้วยความกดดันไหมคะพี่นา

ระหว่างร้องไปด้วยเนี่ยกลัวไปด้วยไหมคะ

พอร้องเสร็จแล้วคิดว่าการร้องในครั้งนี้สมบูรณ์ไหมคะ

ไม่รู้ว่าความดันตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้

แล้วก็อาจจะร้องเบาไปนิดนึง
ถ้าได้ถ้าสำเร็จนะครับ
ก็จะเป็นความสำเร็จที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุด
สำหรับครอบครัวคุณนาแล้วนะฮะ
หลังจากที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะทุกอย่างนี่มันจะแฮปปี้ไปหมด

แต่ถ้ามันไม่สำเร็จ
ก็คิดซะว่ามันโอกาสเรา
เราก็ทำได้เต็มที่แล้วเท่านี้
ถ้าไม่สำเร็จก็ยังได้ต้องสามหมื่นนะครับคุณอา

ตั้งสามหมื่น นะครับ

เหลืออีกสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีขึ้นนะครับ
แต่ขอให้ได้แปดหมื่นเลยดีกว่า

พร้อมจะรับฟังทุกผลของการตัดสินหรือยังคะ

เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ห้านะครับ

ผู้แข่งขันของเราร้องถูกต้อง ไม่ผิดเลยนะครับ
เขาจะได้ตามเป้าที่บอกเรามาตั้งแต่แรกนะครับ
ว่าต้องการ แปดหมื่น บาทไปเป็นทุนสู้ชีวิต
เอาไปใช้หนี้เอาไปถ่ายถอนรถมอเตอร์ไซค์คืนมานะครับ

แล้วก็เก็บไว้ใช้ยามเจ็บป่วยด้วยนะครับ
ถ้าสำเร็จนะครับตามนั้นซึ่งเราอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงนะครับ
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทคุณนาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท คุณอา ร้อง
กรี๊ด
คุณนา ร้อง ผิดครับ
ไม่อยากประกาศว่าร้องผิดเลยนะครับ
แต่ว่าผลการตรวจสอบมาคุณอาร้องผิด
พี่นาค่ะร้องผิดไปทั้งหมดห้าจุดค่ะพี่นา
สองมือกาบร้องที่บนเนื้ออาจ
รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครได้ใครบน
คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ ตั้งงาน
จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน
เพลงนี้กราบเท้าย่าโมสุนารีราช
ศรีมาอย่างที่คุณเป๊กกี้บอกเหมือนกันนะครับว่า
เพลงนี้มีจุดให้ผิดพลาดได้ง่ายมาก

มันเป็นคำที่อยู่บนอยู่ตรงอยู่ที่ซึ่งอันอะไรมันเยอะไปหมด
แต่วันนี้พี่นาก็รับไปไม่น้อย

รับแล้วค่ะจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ต้องขอชื่นชมคุณนาที่มีหัวใจนักสู้เหมาะสมกับรายการที่เรา
เชิญคุณนามาไปติดต่อคุณนามาเพราะเราเห็นหัวใจนักสู้ของคุณนา
สามารถที่จะตอบว่าสู้ต่อในเพลงที่ห้าเมื่อสักครู่โดยที่ไม่มีตัวช่วยเหลืออยู่เลย
แล้วเราก็บอกรู้อยู่แล้วว่ามันมีความกดดันสูงมากในการร้องเพลงที่พอเงินมันเยอะขึ้นแล้วตัวช่วยก็ไม่มี
แล้วมันคือถ้ามันได้มันจะเอาไปทำนู่นได้ถ้ามันไม่ได้จะทำอันนี้ไม่ได้เนี่ยมันกดดันรู้เลยว่าในสมองที่กำลังร้องเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องเนื้อเพลงหรอก

มันมีเรื่องอื่นแน่นอนเข้ามา

ก็ให้หากินสู้กันต่อไป
พี่นาล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคน

บอกกับลูกชายหรือว่าอยากพูดอะไรไหมคะพี่นา
ก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ

คุณเอาไปจัดสรรให้ดีแล้วกันนะ

ตัดไปสักครึ่งหนึ่งหรือสองหมื่นเลย ค่ะ

แล้วก็อย่าให้ดอกมันมากินต้นอีกเยอะ

เราก็ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส

ครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของคุณนานะครับ
คุณนาก็ทำให้พวกเราทุกคนเห็นว่า
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะความหวังยังมีเสมอ
ความหวังหมด เมื่อเราหมดลมหายใจ ค่ะ
แต่ถ้าเรายังหายใจอยู่ความหวังย่อมมี
นะครับคุณนาขอให้สู้ต่อไปให้สมกับที่เป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณนานะครับ
วันนี้ได้มาโชว์ความเข้มแข็งนะครับ
กำลังใจให้พวกเราได้เห็นก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวอื่นด้วย
ให้ลุกขึ้นมาสู้เหมือนกับคุณนานะครับ
เอาละวันนี้เราก็ต้องลากันไปนะครับ
พร้อมกับคุณนามาพบกับนักสู้ชีวิตคนใหม่ได้ในคราวต่อไป
ดูสิว่าเราจะช่วยเขาได้แค่ไหนนะครับ
มาพบกันใหม่ครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวี

วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

ไม่เป็นไรนะคุณอานะ โอเค
แล้ว

ก็ทำให้ป้ามีโรคแทรกซ้อนหลายโรค
ตาก็มัวมองไม่ค่อยจะเห็น
เหล็กราวรถมันเสียบเข้าไปข้างนี้
เพราะทำให้ป้าเนี่ยปวดหัวมาตลอด

ตอนแรกมันก็จะมีอาการแสบปวดแน่นไปเรื่อย
วันที่จนที่สุดคือวันที่ไม่มีข้าวกิน
ข้าวมีน้อยป้าต้องยอมอด
ทุกวันนี้หนูไปรับจ้างถอนหญ้า

มาไปซื้อกับข้าว ซื้อไข่ไว้

ไว้เป็นทุนให้หลานเรียนหนังสือ